ก็เป็นเรื่องน่าเป็นห่วงกับเรื่องของสถานการณ์น้ำ

วันนี้ก็อีกประมาณสักสองชั่วโมงครึ่ง น้ำจะล้นออกจากสปิลเวย์ที่เขื่อนแก่งกระจาน แล้ว ก็อีกประมาณสัก ยี่สิบ ชั่วโมงจะไหลเข้าไปท่วมบ้านเรือนของประชาชน โอ้พอฟังแล้วมันก็น่าตกใจ ค่ะ เพชรบุรีนะ ค่ะ

เรื่องของข้าวของหนีน้ำกันไปแล้วก็มีการเตรียมกระสอบ
ไปดูกันหน่อยที่เพชรชบุรีคุณผู้ชมหลังจากที่
ถ้าเกิดนับตอนนี้ก็เก้าโมงยี่สิบสี่ก็อีกประมาณสักสองชั่วโมงครึ่ง
แต่ว่านั่นเป็นสถานการณ์ที่เขื่อนนะ
คำว่าเที่ยงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าน้ำมันมาถึงตัวเมืองเพชรบุรีนะไม่ใช่นะ

ยี่สิบ ชั่วโมง อ่าหนึ่งวัน
ไหลลงไปในบ้านเรือนชุมชนของประชาชนนะครับ
ก็พอข่าวนี้ออกไปเนี่ยแน่นอนนะฮะ
ทำให้เมื่อคืนที่ผ่านมาครับในเขตของเทศบาลเมืองเพชรบุรีเนี่ย
ชาวบ้านนับร้อยออกไปกรอกกระสอบทรายนี่ช่วยช่วยกันนะฮะ
นำไปเสริมกำแพงป้องกันน้ำของบ้านของแต่ละคนนะ
เทศบาลก็นำทรายไปเทกองเอาไว้ให้
พร้อมในการจัดเป็นกระสอบให้กับประชาชนฟรีด้วย
ใครต้องการกระสอบก็ไปเอาเลยไปกรอกเอาเลย
ทำกำแพงกั้นน้ำไปกรอกทราย
แล้วก็หารถบรรทุกกลับไปเองนะครับ
โดยมีประชาชนชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนทำกระสอบทราย
นำกลับไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กระสอบ
นายสมเกียจประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำในเขื่อนแก่งกระจาน
มีน้ำไหลเข้าเขื่อนแก่งกระจานเพิ่มขึ้นตลอด
เวลา ดังนั้นสักประมาณเที่ยงของวันนี้น้ำจะไหลล้นสปิลเวย์ครับ
แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงจะไหลถึงเขื่อนเพชรชบุรี
ก่อนจะไหลจากเขื่อนเพชรชบุรีในเวลาไม่เกิน ยี่สิบ ชั่วโมงจะเข้าไปถึงเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี
แน่นอนพอเข้าปุ๊บมันก็จะไปเจอบ้านเรือนชาวบ้านต่างนะครับ
และประเมินว่าน้ำในจังหวัดเพชรชบุรีจะใกล้เคียงกันหรือมากกว่าปีที่แล้วประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร
โดยปีก่อนน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร แต่ปีนี้คาดว่าน้ำจะสูงประมาณ แปดสิบ เซนถึง หนึ่ง เมตร
อันนี้ถ้าท่วมสูงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่ง เมตร แปดสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตร นี่คือเดินทางลำบาก
แล้วเขาบอกว่าจะขังนาน หนึ่งถึงสอง เดือน โอ้โห นานกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะ
ด้วยอัตราที่ ประมาณสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จากนี้ไปถึงกระทั่งเขื่อนเพชรเนี่ยปริมาณระดับน้ำที่สูงขึ้น
สูงขึ้นเท่าไหร่ทราบว่าประมาณสักสามเมตรกว่า
จากนั้นปั๊บมันก็จะเข้าไปที่เขื่อนเพชร
จากเขื่อนเพชรจากนี้ไปประมาณ หกสิบกิโลเมตร
ถามว่าใช้ระยะเวลาประมาณสิบประมาณสิบชั่วโมง
แล้วก็จากเขื่อนเพชรก็จะมีมีไปวิ่งสองทาง
ทางหนึ่งก็คือเข้าไประบบชมประธาน
และอีกทางหนึ่งก็คือเข้าไปสู่อำเภอเมืองเพชรบุรี
จากนี้ไปแก่งกระจานไปถึงข้างล่างเขื่อนเพชรเนี่ย
แน่นอนอันนี้จะมีผลกระทบนะครับ
ถามว่ายาวนานไหมประเมินสถานการณ์
ไว้ว่าคงประมาณสักหนึ่งเดือนเศษ

แล้วก็จากนี้ปั๊บเนี่ยจากเขื่อนแก่งกระจานลงไปข้างล่างเนี่ย
สถานการณ์จะใกล้เคียงเบื้องต้นนะจะใกล้เคียงปีที่แล้ว

ตั้งแต่หลังหลังเขื่อนเพชรเทียบเทียบเท่า สามร้อยกว่าสามร้อยกว่า
แต่เราประเมินว่าในกรณีที่อาจจะน้ำฝนไม่ตกไม่อยู่อีก

ซึ่งตรงนี้เองก็เรียนได้ว่าถ้าเราเผื่อไว้สักห้าสิบเซนจากปีที่แล้ว
มันก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
ทางนี้นะครับเขื่อนแก่งกระจานก็สามารถรับน้ำเต็มความจุของเขื่อนได้

แต่ว่าปัจจุบันมีน้ำอยู่ในเขื่อนร้อยละเก้าสิบเจ็ดหรือว่าหกร้อยเก้าสิบล้านลูกบาทเมตรแล้ว
ปริมาณน้ำไหลเข้าตอนนี้ ยี่สิบสี่จุดแปด ล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
แต่ว่าระบายออกได้เก้าล้านสามแสนลูกบาทเมตรนะครับ

ด้วยการติดตั้งการลักน้ำสิบสองแถว
สามารถระบายน้ำได้เพิ่มขึ้นอีก สามล้านหนึ่งแสนลูกบาทเมตรต่อวัน

ต้องให้ทางจังหวัดเตือนประชาชน

ทั้งเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำ

ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรชบุรี

ค่ะก็เป็นการคาดการณ์ว่าน้ำจะไหลเข้ามา
และปริมาณที่เขามีการคาดการณ์ว่าจะถึง แปดสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตรเนี่ย
ยังไม่ได้บวกวิธีการที่เขาจะผันน้ำออกข้างทางนะ
เขาเป็นการเตือนในระดับที่สูงไว้ก่อนเพื่อให้ประชาชนได้เตรียมตัว

เพราะว่ากลัวว่าจะเหมือนเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมา
เพื่อนบ้านของเราที่ประเทศลาว
ยืนยันออกมาว่าเขื่อนเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มั่นคงแข็งแรงสามารถรองรับแผ่นดินไหวได้ด้วยซ้ำไปไม่แตกแน่นอน
มันคงแข็งแรงมากเลยนะคะ
แล้วการเตรียมพร้อมรับมือของทางการก็รัดกลุ่มเป็นอย่างดีด้วย
เห็นจากตอนนี้หลายภาคส่วนลงไปช่วยกันอย่างเต็มที่